และในวันนี้นะครับคณาจารย์และนักศึกษาของมหาวิทยาลัยขอนแก่น
นะครับร่วมแสดงความอาลัยถวายแด่พระบาทสมเด็จพระปรมิน

ด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณนะครับ
โดยเฉพาะเมื่อครั้งที่มีทรงพระราชดำริ
ให้มีการก่อตั้งมหาวิทยาลัยแห่งแรกของภาคอีสาน
ติดตามจากรายงานของคุณยุธยาตุ้มมีรายงานมาจากจังหวัดขอนแก่นครับ
วันนี้เป็นวันแรกนะครับที่มหาวิทยาลัยขอนแก่น
ได้จัดพิธีลงนามแสดงความอาลัย
โดยมีคณาจารย์นักศึกษาเจ้าหน้าที่และประชาชน
มาร่วมในพิธีจำนวนมากครับ
ที่อาคารสิริคุณากร สำนักงานอธิการบดีมหาวิทยาลัยขอนแก่น
มีคณาจารย์เจ้าหน้าที่นักศึกษาและประชาชนทั่วไป
ทยอยเดินทางไปถวายบังคมต่อหน้าพระบรมชายาสาธิสลักษณ์
และลงนามแสดงความอาลัยถวายแด่พระบาทสมเด็จ
พระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
ซึ่งมหาวิทยาลัยขอนแก่นจัดขึ้นวันนี้เป็นวันแรก
อย่างเป็นทางการตั้งแต่เวลาเก้านาฬิกาเป็นต้นไป
และจะเปิดให้ประสบกรณิกรทุกหมู่เหล่า
ร่วมลงนามแสดงความอาลัยได้ตลอดระยะเวลาหนึ่งปี
โดยจะเปิดอาคารสำนักงานอธิการบดีแห่งนี้
ให้ประชาชนมาร่วมลงนามได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับ
ด้านนายกิติชัยไตรรัตนสิริชัย
ในฐานะที่เป็นทั้งศิษย์เก่าและอธิการบดีมหาวิทยาลัยขอนแก่น

เมื่อครั้งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ เก้า
เสด็จพระราชดำเนินประกอบพิธีเปิดมหาวิทยาลัยขอนแก่นอย่างเป็นทางการ
ซึ่งเป็นมหาวิทยาลัยแห่งแรกของภาคตะวันออกเฉียงเหนือ
เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชนในภูมิภาคนี้
นอกจากนี้ยังเสด็จพระราชดำเนินไปพระราชทานปริญญาบัตรอย่างต่อเนื่องอีกหลายปี
หลังจากที่พระองค์ท่านได้พระราชทานปริญญาบัตรบัณฑิตรุ่นพี่
พระองค์ท่านก็มิทรงเหน็ดเหนื่อยพระวรกาย
พระองค์ท่านยังเปิดโอกาสให้นักศึกษาในปัจจุบันในขณะนั้น ได้เข้าเฝ้า
แล้วก็มีกระแสพระราชดำรัสนะครับกับนักศึกษาปัจจุบันในขณะนั้นเนี่ย
โดยให้ข้อคิดให้คำสอนที่ดี
แล้วพระองค์ท่านก็จะมีพูดทำให้พวกเราได้หัวเราะ นะฮะ

จากการพระราชทานปริญญาบัตรบัณฑิตในแต่ละรุ่นในแต่ละครั้ง
แต่พระองค์ท่านก็ก็ทรงให้ความสำคัญกับ การที่จะสั่งสอนนักศึกษา
อบรมนักศึกษาให้จบออกไปเป็นคนดีของสังคม
ช่วยกันพัฒนาประเทศ ช่วยกันพัฒนาสังคม
โดยเฉพาะยิ่งของภาคตะวันออกเฉียงเหนือต่อไป
พวกเราก็ได้มีโอกาสที่ดีมากที่เข้าใกล้ชิด
พระองค์ท่านแล้วก็ได้รับ กระแสพระราชดำรัสตรงนี้
ก็เก็บไว้แล้วก็เอาไปปฏิบัติหน้าที่
ตามที่พระองค์ท่านได้ทรงให้คำสั่งสอนไว้ครับ
ขณะที่ความคืบหน้าการเพ้นภาพฝาผนังรอบอาคารเรียน
ศิลปกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่น
ซึ่งเป็นภาพของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
มีความคืบหน้ากว่าร้อยละห้าสิบถือว่ามีความรวดเร็วเป็นอย่างมาก
เนื่องจากนักศึกษาสาขาวิชาทัศนศิลป์ทุกชั้นปี
รวมทั้งศิษย์เก่าที่ทราบข่าวต่างไปช่วยกันเพ้นภาพ
แสดงออกถึงความรักที่มีต่อพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้า
องค์อัครศิลปินที่นักศึกษาต่างชื่นชมในพระปรีชาสามารถมาโดยตลอด

เหมือนพระองค์ยังทรงสถิตอยู่กับหัวใจปวงชนชาวไทยตลอดไป
และจะเปิดให้ประชาชนสามารถเข้าชมได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
และในวันนี้นะครับเวลา สิบห้านาฬิกาสามสิบนาที
จะมีพิธีลงนามแสดงความอาลัย
ถวายแด่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช

ประชาชนชาวจังหวัดขอนแก่นก็สามารถไปร่วมพิธีในจุดนี้ได้เช่นเดียวกันครับ ยุทธยาตุ้มมีข่าวไทยรัฐทีวี รายงานจากมหาวิทยาลัยขอนแก่นครับ